ยืนยันเลยว่าข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่เกี่ยวกับอากาศ
อากาศร้อนไม่ใช่สาเหตุค่ะคุณผู้ชม
หนุ่มราชบุรีคุ้มคลั่งกลายเป็นเหตุระทึกเลยนะคะ
เพราะอะไรถึงบอกว่ากลายเป็นเหตุระทึก
แก้ผ้าเดินไปตามถนนอันนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะ
สองค่ะคุณเข้าไปในปั๊มน้ำมันแล้วไปเอาน้ำมันมาราดตัว
หลายคนคิดว่าจะจุดไฟเผาหรือเปล่า
ไม่ค่ะไปเอาถังดับเพลิงนะคะถือในมือด้านหนึ่ง
อีกมือด้านหนึ่งเนี่ยก็คือถือไม้ไล่ทุบไล่ตีรถที่
เขาผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอเมืองราชบุรี
ชาวอำเภอเมืองราชบุรีบอกว่าหลบกันทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
ใครจะกล้าไปใกล้คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยค่ะ
ไม่กล้าแต่สงสัยว่าเขาไม่ได้ร้อนจริงใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคุณ
หลังจากที่กู้ภัยและตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้เนี่ย
โอ้โหปรากฏว่าไปเจอยาบ้าห้าเม็ดนั่นไง

แล้วจะบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเช้า
จุดเกิดเหตุปักหมุดนิดหนึ่งค่ะ
บริเวณถนนเพชรเกษมตำบลอ่างทองอำเภอเมือง
จังหวัดราชบุรีผู้ชายคนนี้พยายามที่จะใช้ไม้
แล้วก็ใช้ถังดับเพลิงใช้ถังดับเพลิงฉีดนะ

ทุบรถที่เขาแล่นผ่านไปมาบริเวณนั้น
บางคันเหมือนประมาณว่าชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
ชะงักเลยค่ะไม่กล้าไปต่อจะทำไงดี
บางคนก็ชะลอแต่บางคนค่ะคุณจอดดูนะคะว่าเขาทำอะไร
ก็เลยทำให้ผู้ชายคนนี้ไม่พอใจทีนี้ทำไงอะ
ผู้ชายคนนี้ปลีเข้ามาเลยค่ะจะทุบรถของชาวบ้าน
ทุบรถของชาวบ้านทีนี้หลังเกิดเหตุ
ตำรวจสพเมืองราชบุรีสายตรวจ
ตำบลอ่างทองแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิ
เข้าไปล็อกตัวชายคนดังกล่าวนี่นี่จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
จับได้แล้วนอนลงกับพื้นแบบนี้นะคะ
ใส่กุญแจมือตำรวจใช้ไม้งามค่ะ

จับได้แบบนี้ตำรวจกู้ภัยไปตรวจสอบร่างกายเพิ่มเติม
ปรากฏว่าคุณเชื่อไหมว่าปากเนี่ย

แล้วก็ลักษณะคือพูดจาวกไปวนมา
อย่างที่บอกไปในมือถือยาบ้าด้วย

ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

คนที่เสพยาบ้าเนี่ยปากจะแห้งใช่ไหม
เอาน้ำมาให้ดื่มสงบสติอารมณ์ก่อน
แต่ดูเหมือนว่าจะพูดจาไม่รู้เรื่อง
เพราะคำถามแรกที่ชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยถามคือ

เขาตอบว่าไงเดี๋ยวฟังเขาหน่อยแต่ที่แน่
เอาล่ะคำตอบของเขาทำให้ผู้ชายที่ชื่อโรด

จับใจความได้ว่าเหมือนจะไปคุยกับเมียเขา

โรดปัญหาครอบครัวคุณโรด

ไม่รู้มีกี่โรดตอนนี้

หลอนหน่อยตำรวจก็ต้องนำตัวขึ้นรถไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายกันไป
ผู้ชายคนนี้นู่นดูซิรอยสักเต็มตัวเลย
ชื่อว่านายจุธาวัฒน์กล่อมจิตอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นชาวบ้านตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองราชบุรี

หนีด้วยการเดินเท้าแก้ผ้าออกมาจากบ้าน

ระยะทางร่วมยี่สิบกิโลเมตร

ไปขโมยน้ำมันมาราดตัวเองแล้วใช้ถังดับเพลิงมาฉีดพ่น
ใส่รถที่เขาขับผ่านไปมาเอาไม้มากวัดแกว่งไปมาไล่ทุบรถชาวบ้าน
แต่ก็ถูกจับกลุ่มในที่สุดเกมโอเวอร์ค่ะ
ทีนี้ไปตรวจสอบประวัติก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ
จุธาวัฒน์รายนี้ ปรากฏว่าเคยมีประวัติติดคุกมาแล้วสองครั้งในคดีคือ
ยาเสพติดเพราะฉะนั้นแล้วก็เข้าคุกอีกครั้งหนึ่งคดีเดิมค่ะ
ยาเสพติดก็กลายเป็นครั้งที่สามแล้วนะ สรุปคือโรดไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับโรดนะ มันอยู่ในความคิดของเขาตอนไหน
ครอบครัวมันจะเกิดไงนะครับ